คุณผู้ชมการยกบ้านแบบนี้คือเจ้าของคลิปบอกว่าต้องอาศัยความชำนาญจริงในการถอนเสาบ้านนะคะ
ทำยังไงล่ะไม่ให้บ้านเนี่ยตัวบ้านมันพังให้บ้านอยู่ในสภาพเดิมที่สำคัญ
คนบังคับเครนเนี่ยก็ต้องถือว่าเซียนมากๆด้วยนะคะจะ ยากกว่าการขนย้ายชนิดอื่นนะคะ ฮะ เออ
ผูกเชือกคล้องบ้านยกขึ้นมาแบบไม่เอียงยังทรงตัวได้แบบนี้
แถมยังมีผู้ชายสองคนยืนบนหลังคาบ้านด้วยเหรอโอ้นั่นไงใช่ อ๋อเออนั่นคนใช่ไหม
น่าจะแบบว่าสื่อสารกับคนขับเครนใช่ไหมคะ
นี่แหละชาวเน็ตเข้ามาบอกย้ำบอกว่าเพื่อนบ้านรายนี้คบได้
ย้ายบ้านย้ายบ้านของแท้นะคะพูดจริงย้ายจริงเออเป็นคนจริง
พบได้ไงย้ายบ้านเนี่ยนี่ก็ย้ายบ้านนี่แหละย้ายบ้านนะ
ทั้งบ้านแบบนี้เลยนะคะย้ายบ้านยังไงให้โลกจำย้ายแบบนี้
ถ้าถ้าดอมจะย้ายบ้านบอกนะ เดี๋ยวบอกพี่เครนให้ ยกอย่าง นี้เลยนะคะยกไปอย่างนี้เลยนะ ครับ